คุณผู้ชมครับเพื่อเป็นการแก้ปัญหาอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถตู้ในช่วงที่ผ่านมา
ล่าสุดก็มีการนำรถไมโครบัสนั้นเข้ามาเตรียมให้บริการกับพี่น้องประชาชน
ซึ่งจะเริ่มให้บริการ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้
ผู้ประกอบการก็บอกว่าคุ้มค่ากับการลงทุนทีเดียวครับ
รถไมโครบัสเส้นทางกรุงเทพราชบุรีขนาด ยี่สิบ ที่นั่งหรือเรียกว่ารถมาตรฐาน สอง จอนั่นเองนะครับ
หรือว่ารถที่วิ่งในเส้นทางกรุงเทพต่างจังหวัดระยะทางไม่เกิน สามร้อย กิโลเมตร
ของบริษัทราชบุรีกรุงเทพขนส่งครับ
จะเริ่มวิ่งรับส่งผู้โดยสารนะครับต้นทางจังหวัดราชบุรีในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้
รถคันนี้เป็นคันแรกที่ผู้ประกอบการเปลี่ยนจากรถตู้โดยสารมาเป็นรถไมโครบัส
ตามที่กรมการขนส่งทางบกกำหนดให้รถตู้โดยสารอายุครบ สิบ ปี เปลี่ยนเป็นไมโครบัส ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมาครับ
ผู้ประกอบการรถโดยสารมองว่ารถไมโครบัสนั้นคุ้มค่ากับการลงทุนนะครับในการที่จะเปลี่ยนจากรถตู้เป็นไมโครบัส
เนื่องจากว่ามีอายุการใช้งานนานกว่ารถตู้นั่นเองครับ
ประมาณล้านสี่ที่เราซื้อมา เพราะว่ามันติดแก๊สร่างแก๊สมาเรียบร้อย แต่อันนี้จะสองล้านสองแต่ว่ามากกว่าเจ็ดที่นั่ง แล้วก็คราวนี้มันก็ขึ้นอยู่กับสายไหนวิ่งได้รายรับราย
รายรับรายจ่ายอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่ ใช่รถตู้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบ อยู่ได้สิบปีรถตู้นะคะ รถตู้อยู่อยู่ประมาณเจ็ดปี ไม่ไมโคร เนี่ยประมาณสิบปี สิบปี คุ้มทุนอะ สิบปีประมาณสิบปีอันนี้อันนี้สี่สิบปี คุ้มกว่าอัน นี้สี่สิบ มันจะคุ้มกว่าตรงเราไม่ต้องเปลี่ยนเราก็คือแค่ปรับปรุงให้ได้มาตรฐานอันนี้
สรุปง่ายนะฮะรถไมโครบัสบรรทุกได้มากกว่าอายุการใช้งานก็มากกว่ารถตู้ก็มีข้อดีกว่านั่นเองนะครับ
สำหรับค่าโดยสารยังคงให้บริการราคาเดิมเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับ
หมอชิดสองไปถึงสถานีขนส่งราชบุรีแห่งที่สอง
ระหว่างนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการยื่นเรื่องให้กรมการขนส่งทางบกตรวจสอบอีกหนึ่งคันครับ
พลตรีสุรพลตาปนานนท์ประธานกรรมการบริษัทขนส่งจำกัด
หรือว่าบขศก็เปิดเผยนะครับว่า
ผู้ประกอบการรถตู้โดยสารไปยื่นเรื่อง
เปลี่ยนจากรถตู้โดยสารเป็นไมโครบัสอีกสองราย
ก็คือเส้นทาง สามศูนย์สอง วิ่งระหว่างระยองจันทบุรี
แล้วก็เส้นทางเก้าหนึ่งห้ากรุงเทพบ้านค่ายแหลมแม่พิมพ์
ส่วนบขศก็จะทดลองวิ่งไมโครบัส ห้าสิบห้า คัน ภายใน ห้า เดือนนี้ครับ